คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของงูกันบ้างฮะ
งูสิงดงบุกบ้านม่ายสาว
ม่ายสาวตกใจเป็นลมล้มพับเลยนะฮะ
นักเสี่ยงโชคก็เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่มาให้โชคให้ลาบนะฮะ
ฮะโอ้ยเขาชูคออยู่นะฮะจะเลื้อยหลบไปให้ได้เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินจุดกระปาง
รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหมู่สี่ตำบลกระปาง
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
บอกว่ามีงูขนาดใหญ่ไม่รู้งูอะไรนะครับ

บ้านเกิดเหตุเลขที่ หนึ่งสี่แปดทับสาม หมู่สี่
เจ้าหน้าที่พบกับคุณป้าอุทุมพรบุญชูศรีนะครับ

คุณป้าเนี่ยโอ้ตกใจก่อนหน้านั้นเป็นลมล้มพับแล้วนะฮะ
เหงื่อแตกท่วมตัวตัวสั่นเลยนะฮะ
ญาติกำลังช่วยให้ยาดมยาลมยาหม่องอยู่เลย
โดยคุณป้ายังพอให้ข้อมูลบอกว่า
งูขนาดใหญ่มันไม่ทราบชนิดเลย
เคืองสีดำเลยอยู่ภายในห้องนอน

พบว่าอ๋อเป็นงูสิงดงขนาดใหญ่
มันเลื้อยหาที่ซ่อนหลังตู้เสื้อผ้าอยู่นะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ใช้ไฟฉายส่องแล้วก็ใช้บ่วงคล้องจับได้สำเร็จ

นำใส่กระสอบไปปล่อยป่าห่างไกลบ้านเรือนนะครับ
คุณป้าอุทุมพรเล่าให้ฟังบอกว่า
อาศัยบ้านหลังนี้ตามลำพังคนเดียว
ก่อนจะพบงูกำลังทำกับข้าวมื้อเย็น

ช่วงท้องฟ้ามันเริ่มมืดแล้วฟ้าสางแล้วนะฮะ
จึงไปปิดประตูบ้าน

โอ้โหตัวอะไรดำเนี่ยมันเลื้อยอยู่ตามพื้นนะฮะ
คุณป้าบอกแบบนี้มันเลื้อยพลวดพลาดเข้ามา
ตัวใหญ่จริงแล้วฤทธิ์เยอะด้วย

เลื้อยพลวดพลาดเข้ามาในบ้านผ่านประตูหน้าบ้านอย่างรวดเร็ว
ป้าตกใจวิ่งหนีกลับเข้าห้องครัวเลย
ระหว่างนั้นป้าก็แอบด้อมมองว่ามันตัวอะไรนะฮะแล้วก็
ว่าเป็นงูจากนั้นเจ้างูตัวนี้มันเลื้อยเข้ามาที่ห้องนอนเพราะว่าป้าเปิดประตูไว้ป้าเนี่ยตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกตัวสั่นเป็นลมล้มพับมันหายใจไม่ออกป้า
ป้าเป็นลมล้มพับไปเลยด้วยความตกใจล้มอยู่ในห้องครัวแหละนะฮะ
พอมีสติก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากญาติ
ญาติก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาจับงูไปปล่อยป่านะฮะ
แต่ทีนี้ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่
เนื่องจากไม่เคยเห็นงูสิงดงตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ก็เตรียมนำเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชค

นี่คุณสืบสกุลเวลาที่อ่านข่าวเรื่องพวกงูแบบนี้

คือดิฉันฝันแบบนี้เวลาอ่านเยอะ
แล้วแบบวันก่อนก็ไปฝัน ฝันว่าเจอแบบงูสีขาว ตัวยาวเลยนะ ครับอะฮะ

ดิฉันก็แบบปิดประตูแล้วก็แบบทับจนมันขาดกลาง
แต่คือเป็นคนที่ตีเลขอะไรไม่เป็นกับเขาไง

ดิฉันไม่รู้ว่าในบ้านนั้นมันคือบ้านใครด้วยซ้ำ

คุณผู้ชมใครที่เก่งทางด้านนี้บอกมาหน่อยก็ได้

สีขาวอย่างนี้นะตัวขาดนะนะ

วันหลังในฝันคุณก็อย่าเพิ่งรีบตื่น

เดินไปดูหน้าบ้านหน่อยบ้านเลขที่อะไร
ถ้ายังไม่ได้แต่งงานอาจจะมองว่าเอ๊ะคู่เนี่ยหายไปแล้วหรือเปล่าตัวขาด

ว่ากันไปนะแล้วแต่คุณผู้ชมจะตีเลขให้เราดูหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกหน้าจอกันก็ได้นะฮะ